คำบอลพ่อค้าขาดริฟท์เขาโพสต์ภาพรถเก๋งของเขาเอาไว้ค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าผมอยากจะเอารถเก๋งคันนี้ถวายวัด
วัดที่ขาดแคลนรถแล้วก็อยากจะใช้งานจริง
คันนี้น่าจะตายมาแล้วสองศพ เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้
แล้วติดแฮชแท็กคันนี้ไม่อยากจะขายต่อครับเพราะว่าสงสารคนที่ซื้อไปใช้ต่อ
ผมเพิ่งโดนผีหลอกมาเมื่อคืนตอนตีหนึ่ง เนี่ยคือสิ่งที่เขาโพสต์เอาไว้รถคันนี้ค่ะ โดนผีหลอกเหรอ
หลายคนที่เห็นโพสต์แล้วก็โอ้โหจริงป่ะเนี่ยล้อเล่นหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราไปถามเลยว่าจริงหรือเปล่าพี่
นายธนวัฒน์คำวรัตน์หรือคุณบอลค่ะอายุยี่สิบเก้าเป็นพ่อค้าขายทุเรียนชื่อดังชาวจังหวัดลำปาง ครับ
เรื่องจริงค่ะนี่คือเรื่องจริง รถคันนี้ที่โพสต์เอาไว้ อืม
ก็สภาพอย่างที่เห็นก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วมีร่องรอยถูกชนมีรอยซ่อมมีคราบน้ำ
เหมือนจะจมน้ำมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือสภาพค่อนข้างเก่านั่นแหละ
แต่คุณบอลบอกว่าได้รถคันนี้มาเมื่อห้าหกเดือนก่อน
ตัวรถเองอายุสักประมาณยี่สิบปีได้ แต่ถ้าดูจากเล่มทะเบียนรถเนี่ยต้องเรียกว่ารถมือหก ครับ
ไม่ใช่มือสอง คุณบอลเป็นเจ้าของลำดับที่หก อ่า
คุณบอลตั้งใจจะซื้อเอาไว้ให้ลูกน้องที่ร้านขับไปทำธุระซื้อของอะนะคะ
ก็เวลาขับคันนี้ก็จะแบบมีพระมีอะไรอยู่ด้วยต้องพกพระเอาไว้
เพราะว่าช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนขับรถคันนี้ไปซักผ้า
ที่ร้านซักผ้าแห่งหนึ่งนะคะนี่แค่ซักผ้าหมาก็หอนแล้วอะ
ถนนฉัดชัยตัวเมืองลำปาง แต่เขาลืมกระเป๋าสตางค์
มีเงินสดติดตัวเอาไว้อะนะปกติในกระเป๋าสตางค์จะมีพระนะ
แต่เมื่อคืนลืมกระเป๋าสตางค์ก็นั่งเล่นในรถ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงคนหายใจ หายใจเสียงดังมาก จากเบาะหลัง ครับ
เขาบอกหูแว่วหรือเปล่าอะ หันไปดูเบาะหลังมันไม่มีคนอยู่นะ เออครับ
พอหันกลับมาเสียงหายใจยังไม่หยุดเลยอะ หายใจอย่างนี้นะ
เขาบอกเสียงเหมือนผู้ชายแก่ครับนี่นะคะอันนี้เรื่องในรถใช่ไหม
ทีนี้ได้ยินเสียงนอกรถด้วย โอ้ย เสียงนอกรถ
เหมือนกับว่ามีใครเดินลากเท้าแกรกแกรกแกรกไปรอบรถ
คุณบอลบอกว่าสวดมนต์อย่างเดียวเลยอะวินาทีนั้นน่ะ

ครับก็คืนนั้นผมเอาผ้าไปซักที่ร้านซักอบแห้ง
ตรงข้ามโรงเรียนประชาวิทย์นะครับแล้วทีเนี้ย นั่งไปสักพักนึง
ได้ยินเสียงคนแก่แบบหายใจเบาครับไอ้ที่แรกเราก็คิดว่า
เอ๊ะเสียงเราหูหูแว่วไปหรือเปล่าแต่แต่ก็ไม่ใช่ครับ
แล้วไปมาเสียงเขาดังแบบนาทีนึงนะครับ
แล้วคือว่าตอนนั้นเราแบบขยับขาไม่ออก
คือทำอะไรไม่ถูกครับก็เลยสวดมนต์

ใช้รองเท้าแบบพูดพื้นไปแฉดแฉดแฉดแฉดอย่างเงี้ยครับ

พอสวดสวดมนต์ไปได้สักพักหนึ่งนี่ก็เบาลงมาหน่อย

คนแก่นะ คน ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีแบบ ฮือ ฮือ ฮือ อย่าง งี้แหละครับโอ้โห

ขนลุกครับคือขาแบบแข็งไปทั้งตัวครับตอนนั้น

ประมาณนาทีหนึ่งได้ครับ
พอสวดมนต์สักพักเสียงมันหายไงคะ

ทั้งเสียงหายใจทั้งเสียงคนเดินลากเท้ารอบรถ
ก็รีบออกมาจากรถโทรศัพท์ให้แฟนมารับกลับบ้าน
แล้วก็ให้ลูกน้องเอารถคันนี้กลับไปเก็บที่บ้าน

ไม่เอาแล้วอะแต่คืนนั้นนอนไม่หลับเลยนะ

คุณแม่ค่ะคุณแม่ชื่อว่านางน้อยอายุห้าสิบปี
คุณแม่บอกว่าก็สองวันก่อนลูกชายมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ก็เอาเรื่องไปปรึกษาคนทรงที่นับถือ

คนทรงบอกว่าวิญญาณเจ้าของรถคันเดิมยังไม่ไปไหน
เพราะว่าตายคารถ

ส่วนที่วิญญาณมาสื่อสารกับลูกชายแม่
ก็อยากจะให้ทำบุญให้ไม่ได้มีอะไรหรอก

แกเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเขาก็บ่ฮู้ว่า เจ้าของรถเนี่ยมันจื้อหยังจื้อหยัง แต่พอร่างทรงร่างทรงมาพอเฮ้อแกก็บอกว่า เออ เฮ้อเอารถกันเนี่ยไปไปไปทำบุญเฮ้อตู้เจ้า แล้วก็ตานตานเฮ้อตานเฮ้อเจ้าของรถเนี่ย เขาก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของรถมันจื้อไอ้หยังเนี่ย
เพื่อนค่ะเพื่อนของคุณบอลค่ะนางวัสยาอายุสี่สิบปี
ก็พาทีมข่าวไปสำรวจรถ ครับ
วันนั้นคุณบอลเขากลัวมากจริงโทรมาบอกผีหลอกผีหลอกไม่กล้านอนที่บ้านเลย
ต้องไปนอนบ้านแม่ที่อำเภอกเกาะคา
เพื่อนคนนี้บอกว่าสงสัยเขาก็แค่จะมาขอส่วนบุญนั่นแหละ
คุณบอลใจดีชอบทำบุญนี่นะคะ
ก็ได้มีการแจ้งว่าได้วัดที่จะนำรถไปมอบให้แล้วค่ะ
แล้วเขาก็ขอบคุณทุกความเป็นห่วงมาด้วยนะคะ
คุณบอลน่าจะลองไล่สืบไปยังเจ้าของรถแต่ละคันก่อนนะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขามีผู้เสียชีวิตตายคารถอะไรอย่างที่ร่างทรงบอกจริงหรือเปล่า
แต่คุณบอลบอกผมก็เจ้าของคนที่หกแล้วอะพี่อุ๋ย
ผมต้องไปไล่ดูตั้งกี่คนนะแล้วผมต้องขับรถคันนี้ไปไล่ถามเขาด้วยหรือเปล่า
ถ้าแบบโอ้โหดูจากหมายเลขทะเบียนแล้วมันเคยปรากฏเป็นข่าว
ว่ามันมีคดีอะไรกับรถคันนี้เจ้าของตายคารถ
อันนี้ยังชัดเจนว่ามันมีเหตุการณ์จริง
แต่ก็ไม่ได้ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรนะคะทะเบียนรถ